เอาละครับมาดูเรื่องของตลาดกันบ้างฮะ
เป็นพาดหัวข่าวในหน้าหนึ่งสิบพิมพ์ไทยรัฐฉบับเช้าวันนี้
กอทมให้ห้าสิบเขตตรวจตลาด
รายงานผลภายใน ห้า มีนาคมนี้
เร็วนะ ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครนะฮะ
บอกว่าตลาดในกรุงเทพมีเป็นพัน
ทำไมถึงไม่ถูกต้องตั้งเจ็ดร้อยกว่า

ผู้ว่าบอกเปิดเผยเลยเป็นข้อมูลเลย

ใช่บอกให้แต่ละเขตไปจัดการซะ

หนึ่งทำให้ถูกต้องซะ

มีแค่สองทาง มีแค่สองทางให้เลือกนะครับ
ส่วนตลาดสามตลาดรอบบ้านของคุณป้าทุบรถ

แล้วก็ต้องจัดการให้ถูกต้องตามระบบระเบียบ
เมื่อวานผู้มนวยการสำนักงานเขตประเวท
ได้มีการตั้งโต๊ะแถลงถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ทั้งหมดรวมถึงแนวทางในการแก้ไขปัญหาด้วยนะครับ
โดยนายธนสิทธิ์เมษพันธ์เมืองผู้มนวยการสำนักงานเขตประเวศ
เชิญเจ้าของตลาดห้าแห่งรอบบ้านคุณป้า
และก็ร้านสะดวกซื้อรวมถึงชาวบ้าน
ที่บอกว่าได้รับผลกระทบจากตลาด
มหาบรือทำความเข้าใจให้ตรงกัน
และแจ้งว่าจะดำเนินคดีต่อผู้กระทำผิดทุกราย
ส่วนรายที่ต้องแก้ไขก็ให้ทำให้ถูกต้องตามระเบียบ
โดยในวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์นี้นะครับ

จะมี สาม ตลาดต้องยุติการขายโดยสิ้นเชิง

และตลาดร่มเหลืองครับ

พูดง่ายวันที่ ยี่สิบแปด เนี่ยจะไม่มีการทำการค้าขายนะครับ ยุติโดยสิ้นเชิงนะฮะ
เรื่องของการทำค้าขายก็จะมีตลาดสวนหลวง นะฮะสวนหลวงหรือที่ท่านผู้ว่าเรียกว่าเบอร์หนึ่งนะครับ
แล้วก็ตลาดยิ่งนารา เอ้ยไม่ให้ตลาดยิ่งนาราขอโทษฮะตลาดรุ่งวานิช นะฮะ
ตลาดสวนหลวง ตลาดรุ่งวานิช แล้วก็ตลาดร่มเหลือง สามตลาดเนี้ยต้องยุตินะฮะ
ยุติภายในวันที่ยี่สิบแปด ขายไม่ได้นะครับ แล้วก็ยุติไปจนกว่า จะทำถูกต้อง นะฮะ
ทำถูกต้อง ถ้าทำถูกต้องแล้วคำสั่งศาลมา พื้นที่นี้ถ้านะฮะ
ถ้าคำสั่งศาลมาแล้วพื้นที่นี้ เป็นพื้นที่ที่ศาล
ให้มาสร้างบ้านเดี่ยว ถึงจะถูกก็ต้อง ดำเนินการตามคำสั่งศาลคือย้ายออกไป
ส่วนอีกสองตลาดคือตลาดยิ่งนารา กับตลาดเปิ้ลพาณิชย์
อันนี้เขาขอเป็น ประเภทพาณิชย์ไว้ นะครับเป็นประเภทพาณิชย์ไว้
ก็จะต้องขายสินค้าที่เป็น พาณิชย์เท่านั้น ในตลาดจะต้องมีที่จอดรถ สิบสี่ คันนะครับ
ไอ้ที่ตอนนี้ไม่มีที่จอดรถก็ต้องไปทำให้มีที่จอดรถ
พูดง่ายๆว่าปฏิบัติตามข้อบบัญญัติทุกอย่าง ถ้าปฏิบัติตามข้อบบัญญัติทุกอย่างภายในเจ็ดวัน
ก่อนมาถึงวันที่ยี่สิบแปดก็ ทำการค้าไปแต่ถ้าเกิดปฏิบัติไม่ได้
คุณไม่สามารถโครงสร้างคุณทำไม่ได้เราไปตรวจยังผิดอยู่
นั่นหมายความว่า ยี่สิบแปด ก็ต้องหยุด
ก็ย้ำนะฮะสามตลาดที่ต้องยุติประกอบการตอนช่วงนี้ก็คือตลาดสวนหลวงหนึ่ง
ตลาดรุ่งวานิชแล้วก็ตลาดร่มเหลืองนะครับส่วนสองตลาดเปิ้ลมาร์เก็ตแล้วก็ยิ่งนาราเนี่ยก็ยังเปิดได้อยู่
แต่ว่าต้องขายของให้ถูกประเภทถูกวัตถุประสงค์และก็ต้อง
จัดที่จอดรถให้ได้นะฮะ
กฎหมายกำหนดว่าต้องมีพื้นที่จอดรถอย่างน้อยสิบสี่คัน
โดยผู้มนวยการสำนักงานเขตประเวทบอกว่า
คุณบุญศรีจะได้สบายใจอยู่บ้านอย่างมีความสุข
เชื่อว่าคุณบุญศรีคงสบายใจในการแก้ปัญหาของกอทม.
ที่ผ่านมาผมบอกแล้วว่าผมไม่รู้
ขณะเดียวกันพลตำรวจเอกอัศวินขวัญเมืองผู้ว่า
ทมสั่งตั้งคณะกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริงเพื่อแก้ปัญหาแล้วครับ
รวมถึงตรวจสอบข้อเท็จจริงในระยะที่ผ่านมาเพราะฉะนั้น
ผมอยู่ตรงนี้จะทำทุกอย่างให้ถูกต้อง
และตรวจสอบภายในเขตพื้นที่ให้หมดครับ
ผู้สื่อข่าวถามว่าทราบมาก่อนหรือไม่ท่านผอ.
ว่าตลาดเหล่านี้ไม่ได้ขอใบอนุญาตก่อสร้างอาคารอย่างถูกต้องตามกฎหมาย
หรือบางรายก็ไม่ได้ขอตามกฎหมายพรบสาธารณสุข
ก็จริงวันนั้นที่คุยกับคุณจอมขวัญ

พอบอกว่ารู้เหรอวันนั้นเหรอ?

เมื่อวานผู้สื่อข่าวก็ถามย้ำผอประเด็นนี้แหละ

ก่อนหน้านี้ท่านไม่รู้เหรอปล่อยให้ตลาดขายของมาได้ขนาดนี้
พอบอกว่าไม่ขอตอบครับ

ผมยืนยันว่าสมัยที่ผมดำรงตำแหน่งพอเขตประเวท
จะไม่มีกรณีแบบนี้เกิดขึ้นเด็ดขาด
คือสมัยนี้เหรอคะ สมัยที่ท่านดำรงตำแหน่งก็คือสมัยนี้ สมัยนี้นะครับ แล้วก็ผู้สื่อข่าวก็
ถามหากสารตัดสินพื้นที่ทั้งหมดเนี่ยเป็นที่ดินจัดสรรเพื่อที่อยู่อาศัยเนี่ยไม่มีการพาณิชย์ไม่มีอุตสาหกรรม แล้วก็มี
ทำยังไงนะพอเขตประเวทก็บอกก็รอก็รอคำสั่งสาร
ลื้อก็ต้องลื้อถอนก็ต้องถอน

เขาบอกว่ามีตลาดละประมาณร้อยรายรวมประมาณสามร้อยราย

ก็ให้สำนักงานเขตจัดหาพื้นที่รองรับให้แก่ผู้ได้รับผลกระทบแล้ว
แต่ว่ากลุ่มผู้ค้าส่วนใหญ่เองเขาก็แจ้งมาว่าเขาจะหาพื้นที่ขายใหม่เองนะครับ
จากกลุ่มผู้ค้าทั้งหมดมีพื้นที่ขายในวันเสาร์และวันอาทิตย์เป็นประจำอยู่แล้วด้วยนะครับ
ขณะเดียวกันพลตำรวจเอกอัศวินขวัญเมืองผู้ว่าราชการกรุงเทพมนครนะครับ
มีคำสั่งในการแต่งตั้งคณะกรรมการเพื่อตรวจสอบข้อเท็จจริงเกี่ยวกับเรื่องนี้
ประกอบด้วยนายนิรันดิ์ประดิษฐกุลเป็นประธานกรรมการ
นายบรรลือสุขใส นายสมบูรณ์ม่วงกล่ำ นายอภิวัตรศิวพรพิทักษ์ และก็นายเพชรภูมิมานะครับ
โดยให้ดำเนินการให้แล้วเสร็จภายในวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์นี้นะครับ
และผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครยังให้สัมภาษณ์บอกว่าตอนนี้นะฮะได้มอบหมายให้ทางปลัดกรุงเทพมหานคร
คำสั่งให้ ห้าสิบ สำนักงานเขตสำรวจตลาดในพื้นที่ให้เสร็จสิ้นด้วย
ได้รับอนุญาตจัดตั้งถูกต้องหรือไม่
พร้อมรายงานผลมายังผู้บริหารกรุงเทพมหานคร

และมีเพียงสามร้อยหกสิบสี่แห่งเท่านั้น
ที่ได้รับอนุญาตจัดตั้งตลาดถูกต้องตามกฎหมาย
หากพบตลาดที่ทำไม่ถูกต้องตามกฎหมาย
ให้ หนึ่ง ทำให้ถูกต้องซะ

อะไรที่ผิดก็ต้องทำให้ถูก

ก็ ปิดซะจัดการขั้นเด็ดขาดซะ ต้อง จัดการขั้นเด็ดขาด
และตอนนี้มันจะลามไปถึงเรื่องอะไรรู้ไหมคุณ
ตลาดนัดบางแห่งตลาดกลางคืนบางแห่ง
เปิดให้มีร้านจำหน่ายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์
ก็คือเขานี่ขยายผลไปเรื่อยแล้วล่ะ ครับ
ผู้ว่าบอกว่าต้องตรวจสอบด้วยเช่นเดียวกัน
ว่ามีใบอนุญาตประกอบกิจการเกี่ยวกับการขายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์

ซึ่งเป็นทนายที่ทำคดีให้ชายพิการขายขนมปัง
ถูกกลุ่มวัยรุ่นทำร้ายจนเสียชีวิตย่านโชคชัยสี่

โพสต์ภาพและข้อความที่ระบุว่า
ได้รับแจ้งจากนางสาวบุญศรีแสงหยกตรการคุณป้าทุบรถ

ให้มาเป็นทนายให้ทั้งคดีทุบรถและคดีตลาดครับ
และในวันที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์นี้
ทนายอนัญชัยจะพาคุณป้าทั้งสองท่าน
ไปแจ้งความเจ้าของรถ
แล้วก็มอบตัวในคดีทุบรถด้วย
เพราะว่าตามหมายเรียกของตำรวจ

คุณป้าทั้งสองท่านนะต้องมา
ก็เอาว่าใครที่ทำผิดกฎหมายตรงส่วนไหน
ก็ไปรับผิดชอบในส่วนที่ตัวเองจะต้องยอมรับ

ก็หวังว่ามันจะเป็นการแก้ปัญหาระยะยาวที่อยู่ถาวร

ทุบรถแล้วก็สะเทือนอีกหลายวงการ

การตรวจสอบสังคมก็บอกว่าดีจัง
คือดีที่ทำให้เกิดการตรวจสอบ
แต่ตอนนี้มันก็มีข่าวออกมา
ทางด้านของผู้ค้าบอกว่ากรณีทุบรถเนี่ย
เป็นกรณีของการจ้างมาหรือเปล่าจัดฉากหรือเปล่า
คือบางคนก็เมาส์กันว่าเอ๊ะจริงแล้วคุณป้าเจ้าของบ้านเนี่ย

แล้วก็ทุบเพื่อที่จะได้ให้มันเกิดเหตุแบบนี้หรือเปล่า
แต่หลายคนที่แฮชแท็กทีมคุณป้าบอก

ถ้าจัดฉากมาแบบนี้แล้วทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงแบบนี้

เพราะว่าก็เห็นบอกว่าก็จะไปมอบตัวเหมือนกัน

คุณผู้ชมฮะเราก็ติดตามกันต่อเรื่องของข้อกฎหมายต่างนะครับ